เหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดร้อนช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
บริเวณปากซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบหก หนุ่มวินก็คือขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ค่ะ
คือตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องไปตรวจสอบนะว่าล้มเองหรือรถเมย์สายแปดเนี่ยไปเฉียวจนล้ม
แล้วก็ทับศีรษะเขาเสียชีวิตแบบนี้คือตายคาที่เลยอะค่ะ สายแปดนะ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสนโชคชัยนะคะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุก็เลยรุดไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยนะคะ
พอไปถึงค่ะ ไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
ปกติเขาขับอยู่ประจำอยู่ที่ซอยลาดพร้าวสิบสองนะ
พอไปถึงไปพบศพนายประพันธ์นอนเสียชีวิตในสภาพคือ
ถูกล้อรถเมย์สายแปดหมายเลขทะเบียน

กรุงเทพมหานครของผู้ตายในสภาพพังยับเยินแบบนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจเขาไปสอบปากคำสอบถามกับสองคน
ก็คือคนแรกเนี่ยคือนายเอกชัยอินสาเป็นคนขับรถเมย์สายแปด
ก็คือคันที่ไปทับผู้ตายเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งคนก็คือไปสอบถามนายสิทธิชัยวรรณชาติ
นายสิทธิชัยวรรณชาติเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกคันนะ
ตามหลังผู้ตายพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ขณะนั้นรถยนต์ที่จอดอยู่ด้านหน้าของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เกิดเบรกกระทันหันทำให้ผู้ตายเบรกตาม
แต่คุณสิทธิชัยคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะ
บอกว่าก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าหนึ่งผู้ตายเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ล้มเองแล้วรถเมย์เหยียบทับ
หรือรถเมย์สายแปดไปเฉียวชนก่อน

ข้างหน้าเฉยครับ ล้มล้มข้างหน้ารถผมรถรถเขารถรถหลบก่อนแล้วผมล้มล้มตามครับ อืม ครับ ครับครับ อ๋อมันมอไซค์ล้มข้างหน้ารถอ๋อหมายถึงว่ารถมอไซค์เขาเนี่ยล้มหน้ารถพี่ใช่ไหมแล้วรถเมล์มันมาทับยังไงอะพี่ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับผมก็ล้มเหมือนกันครับ อืม ใช่ใช่ อ๋อพี่ก็ล้มเหมือนกัน มันมีขี่ไล่อะไรกันมาไหม ก็ขี่ตามมาธรรมดาครับผมอืมตามธรรมดาครับผม ใช่ใช่ แล้วก็เบียดกัน พี่ก็ล้มด้วยใช่ไหม คุณสิทธิชัยบอกว่าก็ขี่ตามกันมาธรรมดาไม่น่าจะใช่คู่อริหรือว่ามีปัญหากันมาก่อน
ไม่มีการกระทบกระทั่งกันมาก่อนเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุล่ะ
ขณะที่พนักงานสอบสวนสนโชคชัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
หาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้อีกครั้ง แล้วก็มีการเรียกคนขับรถเมล์สายแปด
คันที่เกิดเหตุรวมถึงพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำนะคะ
แต่คนขับรถเมย์สายแปดเนี่ยพอเห็นสื่อมวลชนนะคุณพลอยสจิฤทธิสินเมื่อสักครู่
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปด้วยไปสอบถามพยายามถามคนขับรถเมย์สายแปด
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ
ส่วนศพของนายประพันธ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจ
ญาติเองก็เดินทางมาขอเอกสารรับศพด้วยอาการโศกเศร้าแล้วค่ะ
พร้อมเตรียมนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมิ
คุณผู้ชมคะจุดเกิดเหตุเนี่ยคือบริเวณปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบ
บริเวณนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นบ่อยๆเนี่ยก็จะทราบเลยว่าตอนนี้เนี่ยคือก่อสร้างรถไฟฟ้า
เพราะฉะนั้นจากประมาณ สามสี่ เลนนะคะมันถูกบีบลงมาบีบอัดลงมาให้เหลือสักประมาณสองเลน
เพราะฉะนั้นปริมาณรถเท่าเดิมแต่ว่าพื้นผิวการจราจรที่มันลดลงเนี่ยนะคะก็เลยทำให้คือรถมันเยอะ
รถก็เลยไปเบียดกันนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุแล้วชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเขาบอกว่าเส้นนี้เนี่ยคือ
อุบัติเหตุบ่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องลงไปดูด้วยนะ
ตอนนี้ลาดพร้าวขับยากนะ ถ้าใคร ไม่ชินทางไปเจอ คือมันมีการเบี่ยงก่อสร้างตลอดเว่ ลาเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ใช